ใบเดียว ใบเดียวแปดสิบบาทก็เจอใช่ไหมคะ

อันนี้พูดจริงพูดต้องต้องยอมรับกัน

ใบห้าใบที่เขารวมชุดได้เนี่ยอันนี้มันเกินแปดสิบบาท

ใช่ทีนี้คือเรื่องจริงเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื้อรังนะ

เคยถามพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันเขาบอกว่า
ก็รับมาก็แพงแล้วอะให้เขาได้กำไรนิดหน่อยเองอะ

ที่จะออกกลางเดือนนี้สิบหกสิงหาคมเนี่ย
ที่เขาคุยกันเยอะนะวันนี้ก็คือว่า
บาทแบบใบเดียวแบบเลขไม่สวยเนี่ยยังไม่มี

เริ่มต้นที่เก้าสิบทั้งนั้นเลยนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวเราลองไปสำรวจที่วังสะพุงจังหวัดเลย

โอ้โห ราคาค้าส่งแค่เริ่มต้น
ก็เริ่มมาที่ แปดสิบแปด บาทถึง เก้าสิบสาม บาทแล้ว
อันนี้คือสำหรับคนขายคนสุดท้ายที่เขาไปได้มา

ราคาส่งเขาเขาได้ที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสาม บาท
เราจะไปซื้อแปดสิบได้ยังไงไม่มีทางอะ

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ตลาด
นัดค้าส่งลอตเตอรี่บ้านนาหลักอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ

ยี่ปั๊วมาตั้งแผงขายกว่าสองร้อยราย
ผู้ค้ารายย่อยก็มาหาซื้อลอตเตอรี่กว่า หนึ่งพัน คนนะคะ
ซึ่งแผงลอตเตอรี่ของยี่ปั๊วไม่มีใครติดป้ายราคาเลย

ก็วันก่อนมีตำรวจลงมาตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่เกินราคา

ี่ปั๊วก็เลยขายเกินราคาแบบไม่ต้องถูกจับ

ทีมข่าวเราไปถามผู้ค้ารายย่อยที่ไปซื้อลอตเตอรี่ต่อจากยี่ปั๊วก็บอกว่า
ก็จะซื้อแบบยกกล่องหรือไม่ก็แบบทั้งเล่ม
ตกใบหนึ่งก็แปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์

ใบเนี่ยเก้าสิบสามบาทค่ะ

แปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ

ค่ะหวยกล่องที่เขาไปกดออกมาขายให้พวกหนูค่ะ

ค่ะ เก้าสิบเก้าสิบสองแล้วก็
เก้าสิบสามสามใบ

แล้วพวกหนูจะไปเอาไหน

คนปลายทางท่อสุดท้ายเหมือนกันคือเขารับมาแปดสิบแปดบาท

ถ้าให้ตำรวจมาไล่จับคนกลุ่มนี้

แล้วในเมื่อเขารับมามันไม่ได้ราคานี้จะให้เขาขายกี่บาท
มันต้องดูว่าแล้วทำไมเขาถึงได้ราคานี้
เราก็ไปถามมาให้ค่ะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าอืม
ความต้องการสลากช่วงนี้สูง

ยี่ปั๊วเนี่ยไปรับซื้อจากคนที่ได้รับโคต้า
ซึ่งเขาให้ราคามาสูงมากคุณผู้ชม
ไล่เรียงดูนะคะว่าราคาเนี่ยมันมายังไงเส้นทางเป็นแบบไหน
เส้นทางสลากและราคาซื้อขายงวดนี้นะคะ
ไปสำรวจมาที่เห็นชัดเจนเริ่มแรกเลย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาขายสลากให้กลุ่มโคต้าในราคา

ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปล่อยไปให้คนที่ได้โคต้าเนี่ยคือขายขาดนะ

คุณเอาไปแล้วเนี่ยไม่มีรับคืนแล้วคุณขายไม่หมดเรื่องของคุณ

ใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
เลขสวยเลขชุดเลขคู่อะไรใบเท่านี้ทุกใบ
แล้วตั้งราคาว่าต้องไปขายให้ประชาชนคือใบละแปดสิบบาท
ปลายทางเนี่ยประชาชนซื้อต้องได้แปดสิบบาท
ถ้าคุณขายเองเนี่ยคุณก็ได้กำไรใบละตก

ซึ่งกลุ่มผู้ได้รับโคต้าที่จะได้ราคานี้จากสำนักงานสลาก
เขาบอกว่ามีประมาณเกือบสองแสนรายนะคะผู้ค้ารายย่อยออกมาแฉเลยบอกว่ายี่ปั๊วเนี่ยไปเสนอรับซื้อราคาสูง
คือพวกนี้ได้โคต้าแต่ไม่ขายเอง

ไม่ต้องไปเดินขายเองไล่ขายเอง
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดราคาอะไรแต่ยี่ปั๊วเป็นคนไปเสนอเองบอกว่า
เอางี้ ผมซื้อฉันซื้อ ให้ราคาสูงเลย

ใครไม่ขายค่ะ ใช่ ไปขายเองยังต้องขายแปดสิบ ให้ยี่ปั๊วดีกว่าได้ใบละแปดสิบแปด แปดสิบเก้า ได้กำไรตั้งสิบแปดบาทอะ
เกือบยี่สิบบาท เออเป็นใครใครไม่เอาเขาก็ขายกันเลยค่ะครับขายยี่ปั๊วไปราคาเท่านี้อะ
ยี่ปั๊วรับมาราคา แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า จะเปิดตลาดที่วังสะพุงขายเท่าไหร่ล่ะคะ
มันก็ต้องพุ่งขึ้นไปแล้ว แปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์จนถึง เก้าสิบสาม บาท มันก็เลยมาตกที่เป็นภาระของผู้ค้ารายย่อยนี่ไง
ผู้ค้ารายย่อยคือคนที่เราจะเจอเขา คนที่เราเห็นเขาเดินหอบ ปั่นจักรยานใช ขี่ จักรยาน ตั้ง่ แผง
เขาได้มาใบละแปดสิบแปดถึงเก้าสิบสามบาทตรงนี้เนี่ย เท่ากับว่าตัวยี่ปั๊วเนี่ยจะได้กำไรตกประมาณเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ค้ารายย่อยก็ต้องไปปล่อยเกินอยู่แล้ว ใช่แล้วก็ถามรายย่อยว่าอะแล้วสมมติได้มาราคาเนี้ยขายเท่าไหร่
ก็เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องขาย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นี่แหละ ที่เราเจอกันอะที่ปลายทางเราเจอกันว่าสลากใบละ เก้าสิบ ใบละร้อยจับคู่ สองร้อยน่ะ เอาอย่าง
อย่างณขณะนี้นะเลขที่ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่พุ่มพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
ที่ว่าคุณไกรสอนเขาไปหยิบตัวเลขในหายอะไรมาได้เนี่ย
ณขณะนี้เนี่ยใบหนึ่งเนี่ยปลาเข้าไปใบละสองร้อยสามร้อยบาทนะ

เลขดังเนี่ยนั่นเท่ากับว่าอย่าว่าแต่เลขไม่ดังเลย
อย่าว่าแต่เลขดังเลยเลขไม่ดังเนี่ยใบละแปดสิบบาทคุณลืมไปเลยสำหรับงวดนี้นะ

ต่อให้งวดก่อนก่อนที่หาไม่เจอก็คือแบบนี้แหละเหมือนที่เราทำให้ดูเนี่ยในชาร์จเมื่อสักครู่นี้
เพราะคนปลายทางรับมาก็ใบหนึ่งก็ปลาเข้าไปเกือบเก้าสิบบาทแล้วอะ
เขาไม่สามารถขายแปดสิบบาทได้จริงไม่อย่างนั้นก็คือ นอกจากจะไม่มีกำไรไม่เท่าทุนก็คือขาดทุนยับเยินนะคะ

ก็อาชีพเขาเพราะเขาไม่มีอาชีพอื่นเขาก็คือเขาก็ต้องไปรับมา
เขาเลือกไม่ได้อะ นี่ฮะ

เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเรื่องนี้มันแก้ไขยังไงได้บ้าง
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิด

ซึ่งวันนี้ถ้าใครได้ติดตามรายการข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ
คุณสุภาพเนี่ยได้สัมภาษณ์นายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากนะคะ
ซึ่งนายธนวัฒน์ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สำนักงานสลากไม่รู้นะ
รู้ก็จะเร่งหามาตรการในการจัดการกับกลุ่มที่ได้รับโควต้าเกือบ สองแสน รายก่อน
อันดับแรก ใครที่รับไปแล้วขายเองในราคา แปดสิบ บาท
ขายด้วยความซื่อสัตว์ก็มีก็โอเคไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบ
กลุ่มที่ไปเทขายให้ยี่ปั๊วแล้วเอาไปปั่นราคาเนี่ย
กลุ่มนี้จะถูกคัดกรองแล้วตัดโคต้าออกค่ะ เราขอคัดกรองคนขายที่ซื่อสัตย์ใหม่ก่อน เพราะระบบนี้เนี่ย
ขายที่ไม่ซื่อสัตย์กับสัญญาที่ทำกับสลาก และไม่ ซื่อสัตย์ต่อ ชาชีพตัวเองคือ รับ กล่องไปรษณีย์ที่มีสลากขายหน้างานเลยครับแล้วเขารู้ด้วยว่าเขา ขายปัว คำว่าห้าเสือไม่มีแล้วนะครับแต่ยี่ปัวเนี่ยมี อืมอืม อืม
ก็เอาเป็นว่าสำนักงานสลากรับทราบปัญหาแล้วแล้วก็ให้คำสัญญานะคะ
ว่าจะเร่งแก้ไขโดยจะมีการเรียกประชุมบอร์ดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
โดยจะเริ่มที่เปราะแรกก่อนก็คือกลุ่มแรกที่ได้รับโควต้าสองแสนกว่าคน
ที่ได้สลากใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์เนี่ยจะมาคัดกรอง
ปั่นราคาคุณจะโดนตัดสิทธิ์ทันที
เรื่องนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรู้ปัญหามานานแล้ว ใช่ค่ะ
ประชาชนก็รู้ปัญหามานานแล้ว ใช่ค่ะ
และมือแรกที่ได้โคต้า
เขาก็ทำแบบนี้มานานและยังทำต่อไป

ก็หวังว่าคำสัญญาของทางโฆษก
น่าจะเกิดผลบ้างในการแก้ไขอะไรต่างนะ